พ่อบอกว่าไม่ไหวแล้วกับพฤติกรรมโจรของลูกชาย
ไปลักเล็กขโมยน้อยเข้าบ้านคนอื่นไปขโมยของ
และที่สำคัญเสพยาเสพติด
นี่คือหลักฐานคุณผู้ชมตอนที่ลูกชายเข้าไปในบ้านของชาวบ้าน

ทีนี้อย่างที่บอกไงว่าพ่อทนไม่ไหวคว้าปืนมาเปรี้ยง
ยิงลูกเลยนะ พ่อน่ะยิงลูกค่ะ
แสดงว่าสุดทนจริงอะนะ สุดทนจริง
นี่ตอนตีสามเท่าไหร่ตีสามสี่สิบสี่ใช่ไหม ครับ
นายธอมเอกพันธ์คนนี้อายุสามสิบปีค่ะ
เมื่อกี้เห็นตอนที่เดินเข้าไปแล้วนี่ตอนที่เขาเดินออกมาค่ะ
แปลกเขาเดินผ่านโรงจอดรถของชาวบ้าน
แล้วก็ไปหลบอยู่ในมุมมืดเนี่ยพักหนึ่ง
เหมือนกับเตรียมทำอะไรบางอย่างนี่แหละชาวบ้านเอาอันนี้เลย
มาให้ตำรวจอันนี้ตีสามสี่สิบเจ็ดแล้วนะคะ
ให้ตำรวจแล้วให้ตำรวจได้ดูว่าพฤติกรรมคนนี้น่าสงสัย
ให้กับสภพนมทวนเอาไว้ เพราะว่าเมื่อวันที่เอ่อเมื่อเมื่อวันที่สามสิบสิงหาที่ผ่านมาเนี่ยนะคะอืม
นายเอกพันธ์เนี่ยเขาโดนยิงได้รับบาดเจ็บ
โดนยิงด้วยปืนจุดสามแปดอะแล้วกระสุนฝังในเข้าไหล่ซ้ายอะค่ะเนี่ย
โดนยิงเจ็บอยู่ตรงศาลตาปู่บ้านหนองกระจันที่พนมทวน
ทีนี้ถามว่าใครยิงอะพ่อไงพ่อสมพรอายุห้าสิบเจ็ดปี
พ่อของนายเอกพันธ์นี่แหละพ่อมามอบตัวแล้วนะ
บอกกับตำรวจบอกผมมายิงลูกชายจริงแต่ว่าลูกชายผมมันคลั่ง
มันจะบุกมาทำร้ายผมผมก็ต้องยิงเพื่อป้องกันตัวสิ
ทีนี้เราเราต้องไปถามผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่ง
คือเป็นทั้งผู้ใหญ่บ้านเป็นทั้งญาติด้วย
ผู้ใหญ่ธรรมนูลสารีวงเล่าให้ฟังบอกว่า
ตัวนายเอกพันธ์ติดยาชอบตระเวนไปขโมยของ
ชาวบ้านเขาก็หวาดภาวะบ้านไหนนะมีคนแก่อยู่มีเด็กอยู่
เขาก็กลัวไปหมด ผมเองก็เป็นหนึ่งในผู้เสียหาย
ฮะผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เป็นหนึ่งในผู้เสียหายด้วยเหรอ
ผู้ใหญ่โดนอะไรเข้าอะ โดนมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง
เชื่อไหมเอกพันธ์มันเอามอเตอร์ไซค์พ่วงข้างของผมไปขาย

เอาตังค์มามาซื้อยาบ้าคุณเบิร์ตคุณดอมโอ้โหคดีนี้เนี่ยนะ ฝั่งนายเอกพันธ์เนี่ยบอกว่า คือคือฝั่งพ่อบอกว่านายเอกพันธ์น่ะลูกอะ

โวยวายที่พ่อด่าสั่งสอนลูกไป
แล้วลูกลากคราดเหล็กคุณผู้ชม

พ่อก็เลยต้องเอาปืนมายิงลูกค่ะ

มันเคยทำร้ายพ่อตัวเองเนี่ยบ่อยไหม ก็เคยเจอกันบ่อยครั้งครับ ตรงเนี้ยนะครับ ก็คือ เพราะไปว่าเพราะว่าเพราะก็ดุเพราะก็ต้องดุต้องด่าต้องว่านะ ด่าไม่ได้เลย อืมได้ยินว่าได้ยินว่าตะเวนก่อเหตุทั้งทั่วหมู่
บ้านเลย ก็ใช่ครับตรงเนี้ยมันไม่ใช่ตอนเนี้ยไม่ใช่เฉพาะของบ้านตัวเองนะครับบ้านข้างเคียงเขาก็เอาไปไปไล่ไล่ย่างเลยนะครับ
ก็มีคนเดือดร้อนเยอะ

อยากให้หน่วยงานมารับตัว
มารับตัวนายเอกพันธ์คนนี้ไปหน่อย
เอาไปบำบัดอาการติดยาน้อย

แล้วเห็นไงเห็นพฤติกรรมเนี่ย
ที่เที่ยวไปขโมยของในบ้านคนอื่นเขาอะตำรวจก็เลยบอกว่าอะ
ชาวบ้านคนไหนนะที่เคยโดนนายเอกพันธ์เนี่ยมันลักเล็กขโมยน้อยให้มาแจ้งความดำเนินคดี
เพราะว่าของแบบนี้ต่างกรรมต่างวาระน่าจะมีผู้เสียหายอีกหลายคนค่ะ